ที่พังงาตอนนี้มีแบงค์ปลอมนะฮะที่มิจฉาชีพเอาไปใช้หลอกลวงชาวบ้านเขา
ท่านก็ระวังกันหน่อยนะครับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ
เป็นพนักงานนวดแผนโบราณนะฮะก็เจอนุ่มแสบคนหนึ่งนะฮะ
แต่งตัวภูมิฐาน ขับรถเก๋งมาที่ผู้เสียหายไปแจ้งตำรวจนะ ค่ะ
มาถึงก็ มานวดสามชั่วโมงนะครับ โดยตกลงกันที่ราคาเนี่ยชั่วโมงละห้าร้อยบาทนะฮะ
นวดสามชั่วโมงพันห้ามิจฉาชีพชายคนนี้ให้มาสามพัน
พันสามใบนะครับเธอก็ไม่ได้ทันจะดูตรวจสอบว่าเออมันแบงค์จริงแบงค์ปลอม
ไม่คิดว่าจะเป็นมิจฉาชีพไงค่ะมารู้ตอนหลังอ้าวโอ้โห
ทีแรกดีใจนึกว่าได้ติ๊บ เพราะผู้ชายคนนี้แต่งตัวดีอะดูดีมีฐานะ
แล้วระหว่างนวดไปก็ทำเป็นพูดเป็นคุยดูดีหมด
รู้จักคนนู้นคนนี้ในพื้นที่หมดเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ
ก็ไม่ทันระวังนะฮะก็เลยเจอแบงค์ปลอมเข้าไปนะฮะ
วันนี้ที่สพท้ายเหมืองนะครับที่จังหวัดพังงาช่วงเช้านะครับ
พนักงานนวดแผนโบราณวัยสามสิบเจ็ดปีไปแจ้งความ
แล้วก็หลักฐานคือแบงค์พันธุ์ที่เป็นแบงค์ปลอมสามใบ
บอกว่ามีลูกค้าผู้ชายจ่ายค่านวดเป็นแบงค์ปลอม
เป็นเงินพันห้าเป็นร้านในหมู่บ้านบางคลีตะบลนาเตยอำเภอท้ายเหมือง
หลักฐานที่มีก็เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับที่เขาพอจะมีอยู่ที่เอาไปให้เจ้าหน้าที่นะครับ
ผู้ที่เสียหายบอกว่าตอนที่ได้เงินมา สามพัน บาท
เพราะว่าความจริงแล้วค่านวดนะครับพันห้านะครับก็ดีใจที่ได้ทิพย์เท่าตัวของการทำงาน
แล้วเพิ่งมาสังเกตตอนหลังว่าแบงค์ที่ได้มามีลักษณะผิดปกติไม่เหมือนแบงค์ทั่วไป
ตรวจสอบแล้วรู้แน่ชัดว่าเป็นแบงค์ปลอมก็เลยมาแจ้งความ
มันสังหรณ์ใจไงไม่รู้พอเพลงมาดู ก็มันมีความรู้สึกว่าผิดปกติมันลื่นๆมันไม่ได้เหมือนแบงค์จริงอะถ้าแบงค์จริงมันมันจะสากๆหน่อยแต่นี่มันลื่นเลยพอพอถูกแล้วมันไม่ใช่ ก็เลยโทรไปหาเขาก็มั่นใจแล้วเขาส่งว่า
มันไม่มีไม่มีรูปพระเจ้าอยู่หัว
ก็คือไม่เหมือนแบงค์จริง แล้วเขาว่าไงบ้างครับพอเราโทรศัพท์ไป
เขาไม่รับสายเลยตัดสายทิ้งตั้งโอนสายตลอด
ก็เลยตัดสินใจมา ก็มาแจ้งความ

อะไรพวกนี้ด้วยฮะก็เลยใช้วิธีการโทรติดต่อกับลูกค้าอะไรด้วย
แต่มีเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่น่าจะตามตัวยากไหมต้องลองไล่ดูอะ
ต้องให้ตำรวจเข้าไปไล่ดูให้เนี่ยเนี่ยก็มีหลักฐานแค่แบบเนี้ยลักษณะเนี่ย
รูปชื่ออะไรแค่แบบนี้นะฮะทีนี้ถามว่าแล้วทำไมถึงไปเชื่อได้ขนาดนั้น
ผู้เสียหายบอกว่าก็เพราะว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายแต่งตัวดีดูแบบภูมิฐานเลยขับรถเก่งด้วย
แล้วระหว่างที่นวดไปเนี่ยสามชั่วโมงก็ชวนคุยแล้วก็พูดถึงคนที่อยู่ในหมู่บ้านคนนั้นคนนี้คือทำทีเหมือนเป็นคนที่แบบคุ้นเคยกับคนในหมู่บ้านแถวเนี้ย ก็เลยไว้ใจ
แล้วก็ตอนที่ล้วงเงินในกระเป๋าให้เนี่ยระหว่างที่กำลังจะล้วงมาให้ สามพัน บาทเป็นค่านวดเนี่ยโอ้โหเธอบอกว่าเห็นที่กระเป๋าเงินของลูกค้าเนี่ยมีเป็นแบบเป็นมัดเงินเป็นมัดเลยอะ เลยคิดว่าโอ้สงสัยเขาคงเป็นคนมีตังค์ ไม่คิดว่าจะเจอแบงค์ปลอม อืม ค่ะ
ตำรวจก็บอกว่าพอจะรู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับชุดสืบสวนกำลังไปติดไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด ที่อยู่ในพื้นที่ ตามจุดที่คาดว่าคนร้ายจะขับรถมาแล้วก็ขับรถไปเดี๋ยวก็จะไล่แกะรอยต่อว่าเป็นใคร
ค่ะแล้วก็แบงค์เป็นปึกปึกไม่รู้ไปจ่ายร้านไหนเอาไว้แล้วบ้างใครได้แบงค์ปลอมก็ไปแจ้งความกันเพิ่มเติมนะคะ